ต่อที่ข่าวเรื่องน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะคะได้เลิกแล้วจ้า
ไม่ใช่เลิกแต่งนะคะแต่ว่าเป็นเลิกบวชนั่นเองนะคะ

ก็เตรียมเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่สิบแปดธันวาคม
ที่จะถึงนี้นะคะที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
โดยปั้นจันค่ะเผยว่าขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่
ใกล้ครบหมดแล้วนะคะแล้วก็เตรียมตัวเรื่องบทสวดเนี่ยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็ยังฝากขออภัยค่ะที่แฟนนะที่จะมาร่วมอนุโมทนาด้วย

เพราะว่าอะไรเพราะว่าสถานที่ค่อนข้างจะจำกัดคนเหมือนกันนะคะ
ช่วยอนุโมทนาแล้วก็อธิษฐานจิตมาก็ได้ครับ

บวชข้ามปีครับสิบแปดบวชนะฮะ
แต่ว่าบอกทางแฟนไปเยอะแล้วว่าอาจจะไม่สะดวก

เพราะว่าทางวัดราชบพิษก็จะมีสำเนียงของการขานนาค

บวชสิบห้าวันฉะนั้นสิบห้าวันนี้ก็ต้องเป็นสิบห้าวันที่
ผมต้องทำให้เต็มที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การการควบคุมสติ
หลังจากผ่านเรื่องดราม่ามาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยินดีกับปั้นจันด้วยนะคะ ใช่แล้ว